วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป จับจับจับจับ
เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บคนโสดอยู่ไหนยาวไป Traveling, you find you know.
โอ้โห ลีลาลีลาเฟี้ยวฟ้าวนะคะคุณยาย
ย่อยืดย่อยืดเห็นไหม
ว่าบิดเอวด้วย นะคะ ค่ะ
หนุ่มข้างนี้ต้องบอกว่าโอ้โหพริ้วตามไปด้วยเลย
ภาพเลยนะสมัยเป็นวัยรุ่นเท่าน้องใบตอง

มีความคิดเห็นว่าดิฉันก็อีก
ปีก็น่าจะ ทำไมรีบจัง

แต่ต้องบอกนะถ้าพูดถึงเรื่องปีแล้ว

แต่ว่ายังลุกขึ้นมา
ย่อยืดบิดซ้ายบิดขวา

คือลูกหลานบอกว่าคุณยายได้ยินเพลงไม่ได้นะ

มาเต้นแบบนี้ตลอดเลย
ก็ขอให้คุณยายแข็งแรงแบบนี้ตลอด
ไปรอชมผลงานต่อไปของคุณยายด้วยนะคะ